ว่ากันว่าเรื่องของอาหารอีสานครับคุณผู้ชมชอบทานซอยจุไหมฮะ
ซอยจุคือเนื้อดิบเนี่ย หั่นให้ดีแล้วก็ไปจิ้มกับแจ่วขม
บางคนไม่ขมก็ได้ นะฮะคือนักศึกษาสาวคนนี้เขาอยากกินซอยจุเหมือนกัน ค่ะ
ก็ไปที่ร้านที่ร้านติดป้ายไว้เลยนะหนึ่งร้อยบาทผมว่าก็แพงพอสมควรนะหนึ่งร้อยบาท
แต่ปรากฏว่าบอกว่าจะใช้สิทธิคนละครึ่งนะแม่ค้าปรากฏว่าเก็บเป็นร้อยสิบบาทครับ

พอดีว่าเห็นป้ายมันร้อยหนึ่งก็เลย ทำไมได้บวกเพิ่มเนาะก็เลย เพราะว่าแม่ต้องจ่ายค่าเน็ตเดือนละสี่ร้อยไงลูก

ตายตายตายเป็นอย่างนี้ คลิปนี้ลูกค้าถ่ายไว้นะครับ
ขณะไปซื้อซอยจุนะครับที่ร้านขายอาหารอีสาน

แต่พอเธอบอกว่าจะใช้สิทธิคนละครึ่งเนี่ย

ทีมข่าวจึงติดต่อไปยังลูกค้าสาวรายนี้เธออายุยี่สิบปี
เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุบลรัชธานีเล่าบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสองทุ่มครึ่งของ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนครับ
กับเพื่อนอีกสี่คนไปซื้อซอยจุครับ
บนถนนคนเดินของเทศบาลนครอุบลราชธานี
แล้วก็ใช้สิทธิโครงการคนละครึ่งซึ่งป้ายหน้าร้านติดร้อยหนึ่ง
แต่แม่ค้าสแกนไป๑๑๐บาทเกินจากราคาป้าย
เธอจึงเดินกลับไปถามก็ได้คำตอบตามที่ได้ยินไปแล้ว
บาทค่าเน็ตเพราะเธอจ่ายค่าเน็ตเดือนละสี่ร้อยหมื่นตึบนะฮะ
จึงขอเงินคืนครับแล้วบอกว่าจะจ่ายเป็นเงินสดแทน
ลูกค้าสาวยังบอกอีกว่าเธอไม่ติดใจหรอกนะเรื่องเงินสิบบาทน่ะ
แต่ที่เอาคลิปมาโพสต์นะครับแล้วก็คิดว่าการทำแบบนี้มันไม่ยุติธรรม
ลูกค้าเป็นผู้บริโภคก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ตเช่นกัน
ทำไมต้องมาบวกเพิ่มและราคาป้ายหน้าร้านก็ไม่ได้ระบุว่าต้องบวกเพิ่ม
หากจ่ายตามสิทธิคนละครึ่ง เอาเรื่องนี้ตรวจสอบหน่อยนะครับ
ในพื้นที่อุบลราชธานีและที่สำคัญนะน้องนะหรือคนอื่นครับ
ร้านไหนทำแบบนี้ อย่าไปซื้อ ไปซื้อร้านอื่น ค่ะ
ผมว่าร้านที่เขาไม่เก็บค่าเน็ตมีอีกเยอะทำแบบนี้ไม่เป็นธรรม
ใช้วิธีการบอยคอร์ดใช่ไหมคะ เออนะฮะ
ไม่มีคนกินเขาก็คงไม่ทำแบบนี้นะ